ท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
ผมนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรนะครับ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะไม่ได้เสียหาย
ท่านพันเอกทวีสอดส่องนะครับที่ ท่านได้ให้เกียรติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผม
ซึ่งผมถือว่าเป็นความสวยงามของระบบรัฐสภานะครับ
เป็นความสวยงามของประชาธิปไตย
ที่ท่านได้มี ร่วมกันตรวจสอบการทำงานนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการทำงานของการยางแห่งประเทศไทย
หรือกยทนะครับที่ ผมกำกับดูแลนะฮะ
ซึ่งผมคิดว่า ผมเข้าใจเจตนาของท่านนะครับ

แต่ว่า ในเจตนารมณ์ของท่านนะครับผมเรียนว่า
ท่านได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับ ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานและก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ก็คือ ผมมั่นใจว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดที่กล่าวหาผมมาเนี่ยเป็นเท็จ
นะไม่มีมูลความจริงหรอกครับ
ท่านอภิปรายบิดเบือนข้อเท็จจริง
บางเรื่องท่านก็ไม่เข้าใจข้อเท็จจริง

หรือบางเรื่องเนี่ยท่านอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดมา

ผมจึงขออนุญาตท่านประธานสภา
ในการที่จะอธิบายรายละเอียดข้อเท็จจริง
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
ข้อกฎหมาย ซึ่งมีเอกสารเอกสารหลักฐานครบถ้วนนะครับ
ที่ท่านสามารถที่จะตรวจสอบได้
ในฐานะที่ท่านได้กล่าวหาผม
ที่กำกับดูแลการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนเนี่ย อ่า

ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
จะได้รับฟังคำชี้แจงของผมนะครับ

ซึ่งผม ยืนยันว่าสามารถตรวจสอบได้

ซึ่งต่อจากนี้ เมื่อผมได้ พูดถึง เรื่องของการยางทั้งหมดที่ท่านได้อภิปรายนะครับ ก็ขอให้ท่านได้พิจารณา ตัดสินใจในการลงมติครั้งนี้นะครับ
ด้วยผล ด้วยข้อเท็จจริง และด้วยความถูกต้อง และเป็นธรรมครับ ผมจะขออนุญาตในส่วนของการอธิบาย เรื่องโครงสร้างของ การยางในประเทศไทยเรานะครับ
แล้วก็กระบวนการทั้งหมด จนไปสู่ การประมูลในครั้งที่สามนะครับ
และมีการเซ็นสัญญาในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ที่ผ่านมานี้นะครับ
การยางแห่งประเทศไทยนะครับมีองค์มีองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ
หนึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบายทางยางธรรมชาตินะครับ
ตามชาร์ตนะครับตาม สไลด์นะซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นรองประธานนะครับ
มีผู้แทนส่วนราชการอีก สิบห้าท่านนะครับ มีผู้แทนภาคเอกชนห้าท่าน
มีคณะกรรมการ ผู้แทนเกษตรและเครือข่ายเกษตร อีกหกท่านนะครับ
มีเลขาสสกและก็ผู้ว่าการยาง เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ
ทั้งหมดมีสามสิบเอ็ดท่านครับนะ ในการประชุมทุกครั้งเนี่ย
จะต้องมีองค์ประชุมครบ ถึงจะดำเนินการได้นะครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าท่านนายกหรือผม
จะดำเนินการอย่างไร แล้วจะสามารถทำให้เป็นมติของคณะกรรมการ
นโยบายยางธรรมชาติได้ จะต้องเป็นมติของที่ประชุมครับ
ส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองที่เกี่ยวข้องคือการยางแห่งประเทศไทยครับ
หรือกยทนะ ซึ่งเป็นการตั้ง เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการยางสองห้าห้าแปดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีองค์ประกอบ

ในการยางแห่งประเทศไทยนะครับจะมีคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย
หรือเรียกง่ายๆว่า บอร์ดการยางนะครับเป็นคนที่ ออกนโยบายกำกับดูแล
แล้วก็อนุมัติ ใน
กิจกรรมของการยางแห่งประเทศไทย ซึ่ง
คณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็จะประกอบด้วย ประธานหนึ่งท่าน
นะครับ คณะกรรมการโดยตำแหน่งหกท่าน
ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ ผู้แทนกระทรวงมหาดไทย
ผู้แทนกระทรวงอุตสาหกรรม และ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการ
เศรษฐกิจและพัฒนาสังคมแห่งชาติ และยังมีองค์ประกอบเป็นคณะกรรมการ
ผู้ทรงคุณวุฒิอีกเจ็ดท่านครับ เจ็ดท่านที่นี่คือ
ผู้แทนเกษตรกรชาวสวนยางอีกสามท่าน ผู้แทนสถาบันเกษตรกรสวนยางอีกสองท่าน
ผู้แทนผู้ประกอบการซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการค้าอีกหนึ่งท่าน
ผู้แทนผู้ประกอบกิจการยางที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตด้านอุตสาหกรรมอีกหนึ่งท่าน
ทั้งหมดนะครับ สิบสี่ ท่าน เพราะฉะนั้น
มติของคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยทั้งหมด
ก็เช่นเดียวกับคณะกรรมการยางธรรมชาติครับการจะมีมติได้
นั่นหมายถึงที่ประชุมส่วนใหญ่ หรือเป็นเอกฉันท์
ของคณะกรรมการจะมีมติลงไป เป็นความรับผิดชอบร่วมครับ
และการยางแห่งประเทศไทยก็มีสถานะเป็น รัฐวิสาหกิจ
ซึ่งอยู่ในการควบคุมกำกับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
นี่คือ หน่วยงานทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบของยางพารานะครับ
ผมเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกสองนะครับ และรัฐบาล รัฐบาลนี้แหละครับ
ได้แถลงนโยบายในเรื่องของ การประกันรายได้ราคาพืชผลการเกษตร
ห้าชนิด ยางพาราก็เป็นหนึ่งในสินค้าห้าชนิดนั้น
ที่รัฐบาล ดำเนินโครงการประกันรายได้ โดยมี เหตุผลก็คือ
ต้องการให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้รับการประกันว่า
จะมีรายได้ขั้นต่ำที่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้
เพราะพี่น้องเกษตรกรไทยส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกร
ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เกือบครึ่งประเทศ
เพราะฉะนั้นนะครับด้วยแนวความคิดว่า
ถ้าเกษตรกรเรามีความเข้มแข็ง
นั่นหมายถึง ประเทศชาติก็มีความเข้มแข็งด้วย
ถ้าเกษตรกรไทยเรามีรายได้ที่มั่นคง
นั่นก็หมายถึงประเทศชาติมั่นคงด้วยนะครับ
ผมเชื่อมั่นนะครับว่าณวันที่รัฐบาลคณะนี้นะครับ
ประกาศนโยบายประกันรายได้เกษตรกร
เกษตรกรมีความสุขแล้วก็ยิ้มกันทั้งประเทศแหละครับ
เพราะนี่เป็นครั้งเดียวที่เขาได้มีโอกาสที่จะได้
กับรับการดูแล ภาคการเกษตรจากรัฐบาลอย่างจริงจัง
ผมถามว่าเคยมีรัฐบาลไหนบ้างครับที่ทำนโยบายอย่างนี้

และไม่ใช่หมายความว่า เมื่อเราประกันรายได้แล้วเนี่ย
เราจะไม่ทำอะไรเลย
ปล่อยให้ราคายางเป็นไปตามยฐากรรม
ผมเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
เรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกนะครับว่า

เพราะเราเข้าใจว่า เกษตรกรไทยคือหัวใจของชาติ
เราทำจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
ราคายางพารา มีราคาเกินกว่าราคาประกัน
ซึ่งรัฐบาลไม่ต้องเสียเงินภาษีพี่น้องประชาชนไปชดเชยในส่วนต่าง
จนกระทั่งเรามาประสบกับภาวะวิกฤตของโควิด สิบเก้า
ซึ่งต้องยอมรับครับ ภาวะวิกฤตนี้ มีผลกระทบไปทั่วโลก
มีผลไปกระทบไป ทุกประเทศ
และมีผลกระทบไปทุกสาขาอาชีพเช่น

แต่ว่าในภาวะวิกฤตเช่นนั้นเนี่ย เรา

ทำงานในทุกภาคส่วน ไม่ใช่เฉ

นะครับ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาด
ไทยแม้กระทั่งกระทรวงต่างประเทศ เรา
และมีผลกระทบไปทุกสาขาอาชีพชาติ
เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดร่วมกันนะ วันที่
ผม เข้ามากำกับดูแล การยางแห่งประเทศไทย
ผมมีหน้าที่กำกับ มีหน้าที่มอบน
โยบาย ไม่มีหน้าที่ไปนั่งเซ็นอย่างใดอย่างหนึ่งทั้ง
ครับ ผมได้ให้นโยบาย กับการยาง
ไทยนะครับว่า ต้องทำงานอย่าง สุจ
โปร่งใส ตรวจสอบได้
และที่สำคัญ ต้องไม่ผิดกฎหมาย
นี่คือสิ่งที่ผม มอบนโยบาย และยังได้กำ
อีกนะครับว่า ถ้าท่านทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ท่านไม่ต้องกังวลครับผมจะปกป้องท่าน แต่ถ้าท่านนำท
ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมเองนะครับตัวผมเอง จะ
และมีผลกระทบไปทุกสาขาอาชีพชาติ
ในเรื่องของยางพาราแสนสี่พัน
ตันนะครับ ในวันที่ผมรับ

เกษตรกรนะครับ การยางแห่งประเทศไทย
มียางอยู่ในสต็อกทั้งหมด ประมาณ
แสนสี่พันตันเศษ นะครับ
ซึ่ง ยางที่เก็บไว้ ไม่ได้เก็บไว้
ฟรีนะครับ มีการเสียค่าเช่าโก
ดัง ค่าประกันภัย ผมย้ำนะครับค่า
ประกันภัยไม่ใช่ค่าประกันราคา ประกัน
มีกรณีที่ มีความเสียหายเรื่องของน้ำท่วมหรือไฟไหม้หรืออะไรต่างเนี่ย

ส่วนโกดังเขามีหน้าที่รับผิดชอบครับเพราะว่าเราไปเช่าพื้นที่ของเขา
เพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายค่าจ้างเขาทุกปี
โดยวันที่ผมเข้ามารับตำแหน่ง สัญญา ทุกปีจะสิ้นสุด
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปี
ผมขอให้ท่านจำไว้นะครับว่าสัญญา แต่ละหนึ่งปี
จะครบรอบวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปี
และเริ่มต้น มิถุนา
การยางแห่งประเทศไทยก็จะทำสัญญาเช่าต่อ

สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพยาง
ศักยภาพเกษตรกรเพื่อ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง นะครับ
โดยการซื้อยาง เข้ามาสู่สต็อก เพื่อที่จะให้ยางในตลาด
เนี่ยมีปริมาณลดน้อยลง เขาถึงเรียกว่า รักษาเสถียรภาพ
ราคายาง ไม่ใช่ เอายางไว้สต๊อกแล้วคือการรักษาครับ
การไปซื้อออกตัดออกมาจากตลาดนะครับนั่นคือการรักษา
เสถียรภาพ สาเหตุที่ต้องซื้อเพราะว่าขณะนั้นราคายางตก
มากครับ ปรับตัวจากหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ในสมัยรัฐบาลที่
ผ่านมา เหลือกิโลละ เพียงเก้าสิบบาท รัฐบาลใน
สมัยนั้นนะครับปีห้าห้านะครับ ผมจะขออนุญาตไม่เอ่ย
ว่ารัฐบาลใครซึ่งท่านคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกรา จึงได้รับซื้อยางเข้ามาปริมาณทั้งหมดนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตัน
ในราคาเฉลี่ย เก้าสิบแปดจุดเก้าหก บาทต่อกิโล ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้าน
นี่คือยางก้อนแรกที่เข้าสู่สต๊อกในปี
ยังมียางอีกหนึ่งชุดครับที่เข้าสู่สต็อก นั่นคือในปี สองพันห้า
ก็มีการลักษณะโครงการเช่นนี้แหละครับแต่เปลี่ยนชื่อโครงการ
เป็นโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายาง
ท่านเห็นไหมครับ ข้างหน้าเนี่ยชื่อไม่ตรงกัน
แต่จุดเป้าหมายของการดำเนินการคือรักษาเสถียรภาพราคายาง
เพื่อให้ยางในตลาดณขณะนั้นเนี่ย มีราคาไม่ต่ำ
จนเกษตรกรไม่มีจะกิน
ที่ผมเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่า ผมอยากเรียนว่า
ที่เขาซื้อยางเข้าสต๊อกในครั้งนี้ทั้งสองครั้ง ปีห้าห้า
เขาซื้อยางเพื่อจะตัดปริมาณยางในตลาด
เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคายางณขณะนั้น
ไม่ใช่ว่า เมื่อซื้อยางเข้ามาแล้ว
ยางในสต๊อกที่มีคือเสถียรภาพการรักษาเสถียรภาพราคายาง
ผมว่าท่านเข้าใจผิดไปตรงนี้นะครับ
ก็ ประเด็นนี้ขอเรียนชี้แจง ให้ท่านได้เข้าใจนะครับ
แล้วก็เมื่อมีการนำยางเข้ามาในสต๊อก
ก็มีการระบายยาง
โดยครั้งแรก มีการระบายยาง
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นแหละครับ
นั่นคือ ยางปีห้าห้ากับยางปัจจุบันเลยครับที่เข้าสต็อก
มีการลงนามสัญญา ผมขออนุญาตที่จะไม่ เอ่ยชื่อบริษัท

ลงนามสัญญาซื้อ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตัน
แต่ท่านทราบไหมครับ เมื่อทำสัญญาแล้วราคายางตกลงอย่างมาก
บริษัทนี้รับยางไปเพียง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง ตัน
ท่านบวกลบคูณหารนะครับอีกสองแสนกว่าตัน
เนื่องจากราคายางตกลงมาก บริษัทนี้ไม่ได้รับไป
ผมจะไล่ให้ท่านฟังตรงนี้เพื่อจะนำไปสู่การกำหนด ที โอ อาร์ คุณสมบัติ
ในการประมูลครั้งที่สาม ขณะนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ
คดีความ กับทางบริษัทนี้อยู่นะครับ การประมูล

มีการประมูลในรอบปีห้าเก้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่ง เป็นการประมูลแบบ
คละเหมาคุณภาพแยกเป็นโกดังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ที่ท่านให้ อภิปรายว่า กรณียางการประมูลครั้งที่ผ่านมา
ไม่เคยมีการประมูลแบบคละเหมาเลย ไม่ใช่ครับ เพียงแต่แตกต่างกันที่
การประมูลครั้งที่สอง เป็นการประมูล แบบคละเหมาแยกโกดัง
นั่นคือโกดังมีทั้งหมดเท่าไหร่ ให้พ่อค้าเข้าไปตรวจสอบคุณภาพก่อน
พอใจโกดังไหน
ประมูลโกดังนั้น ท่านนึกภาพให้ดีนะครับ
เปิดทุกโกดังให้ตรวจสอบคุณภาพ
ของยางในในโกดัง แล้ว
พอใจโกดังไหน ประมูลโกดังนั้น
พ่อค้าเขาจะโง่ไหมครับ ไปเลือกยางเสียยางไม่ดีเนี่ย
ไปประมูลอะ เขาก็เลือกยางดีๆไปหมดแหละครับ
การประมูลในสองครั้งที่สอง
เหลือยางในสต็อก จนมาถึง ปัจจุบันณวันที่ผมเข้ารับตำแหน่ง
หนึ่งแสนสี่พันตันเศษครับ
ท่านลองคิด นึกภาพตามผมนะครับว่า
ยางที่ซื้อมาตั้งปีห้าห้า ห้าเจ็ด ถูกประมูลไปปีห้าเจ็ด
ถึงวันที่มาประมูลในครั้งนี้เนี่ยเก้าปีเต็มๆเนี่ย
ยางมันจะอยู่ในสภาพไหนครับและเป็นยางที่ถูกคัดเลือกของดีไปเรียบร้อยหมดแล้ว

ยางในสต็อกครั้งนี้คือฝันร้ายของพี่น้องเกษตรกรเลยครับ
ผมมาช่วยคลายล็อกนะครับ
มาทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องฝันร้ายต่อไปอีกครับ
เขาจะได้ไม่ถูกยางในสต๊อกเนี่ย
เป็นข้ออ้างของพ่อค้าบางกลุ่ม

โดยอ้างว่ายางไม่ขาดมีอยู่ในสต๊อก
ทั้งทั้งที่ยางในสต๊อกเนี่ย

ซึ่งสักครู่ ผมจะให้ดูตัวอย่าง
ยางที่เก็บในสต๊อกเป็นเวลาเก้าปี
ผมว่าพี่น้อง ชาวสวนยาง

ถ้าท่านได้ใกล้ชิดหรือทำงานหรือมีส่วนยาง

ยางแผ่นเก็บหกเดือนสีก็เปลี่ยนแล้วครับ

ค่าใช้จ่าย ในการที่เราซื้อยางเข้ามาในสต๊อก
นั่นก็คือค่าเช่าโกดัง
ค่าประกันภัย ยางพาราตรงนี้เนี่ย

แต่นั่นเป็นเงินของรัฐบาลครับที่เข้ามาชดเชย

นั่นก็คือเงินภาษีที่เราจ่ายฟรีไปทุกปีเหมือนกันนะฮะ
แต่หลังจากที่การประมูลครั้งที่สองปีห้าเก้า ถึงปีหกสี่

มีค่าใช้จ่ายรวมกันทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท

เป็นค่าโกดัง ค่าประกัน
เพียงแต่มันแตกต่างที่มาของเงินอยู่นิดนึงครับ

เป็นเงินของกองทุนพัฒนายางพาราหรือเงินเซส

ซึ่งเป็นเงินกองทุนที่เขาเอาไว้ใช้ดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับ
ไม่ว่าท่านจะวิจัยปลูกใหม่ชดเชย

เอาไปดูแลพี่น้องเกษตรกรสวนยาง

มันทำอะไรให้พี่น้องชาวสวนยาง ได้อีกมากแค่ไหน
ผมนึกบอกนี่คือฝันร้ายฮะฝันร้ายที่สองด้วยนะครับ
ของพี่น้องเกษตรกรสวนยาง
และนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า
การมี ยางในสต๊อก

แต่มันเป็นตัวกดราคายางในตลาด
ในรอบ ห้าถึงเก้า ปีที่ผ่านมานะครับ
ผมก็ไม่โทษรัฐบาลที่ท่านดำเนินการนะครับ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านแก้ปัญหาในเวลานั้น

ขายยางได้ในราคาที่เขาอยู่ได้ นะครับ

คณะกรรมการยางแดงธรรมชาติ

มติคณะกรรมการยางธรรมชาติ
ไปถึงทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้าร่วมประชุม

ให้ระบายยางในสต๊อกนี้

ให้ระบายยางในสต๊อกนี้ให้หมดเร็ว
และก็ได้นำเข้าคอรมอลในวันที่สามพฤษภาคม

ราคายางยังมีการแกว่งตัวอยู่สูง

การระบายยางต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะ

มีใช้ให้ท่านดูว่าการระบายยางสองครั้งที่ผ่านมา

เนื่องจากไม่ไม่ได้ระบายยางในช่วงนั้น

ในการที่จะระบายยาง

ให้การยางประเทศไทยไปดูช่วงเวลาที่เหมาะสม
ในการที่จะระบายยาง เพื่อที่จะไม่

ในตลาด สอง

ได้รับประโยชน์ด้วย สาม

ประชาชน สี่ จะต้อง

ก็คือ ห้ามทุจ

ขาด นี่คือน

นี้ครับ ที่ผมจำเป็น

ต้นนะครับ เพราะว่า
อำนาจ

ครั้งนี้ เป็นของค

หรือบอร์ดกยท และก็

ผู้ว่ากยทนะครับผมถึง

ต้น เพื่อเมื่อถึง

ก็ได้มีการประชุมกันวันที่แปดเมษายน

คณะกรรมการบริหารสต๊อกยาง

นำคุณลักษณะคุณสมบัติ

มีผู้มีคุณสมบัติหกราย

และประกาศในเว็บไซต์และสื่อ

วันที่ยี่สิบเมษายน
และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

การยางแห่งประเทศไทย ได้เซ็นสัญญาขายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
และทำหนังสือ รายงานผม ลงวันที่ สามสิบเมษายน
นี่คือกระบวนการที่มาทั้งหมดของการขายยางในครั้งนี้
ซึ่งผมกำลังจะอธิบายรายละเอียดว่า
รายงาน ของผู้ว่าการยางประเทศไทย ซึ่งลงนามในสัญญาซื้อขายครั้งนี้
และรายงานที่ผมเรียกให้มาชี้แจง
กระบวนการในการดำเนินการขายยางครั้งนี้ทั้งหมด
ซึ่งผมจะพูดต่อจากนี้ครับ
ซึ่งหลังจากที่ผู้ว่าการยางนะครับได้ทำหนังสือถึงผมลงวันที่สามสิบ เมษายน
ต้นเดือนพฤษภาคม ผมได้ให้ผู้ว่าเข้ามาชี้แจง รายละเอียดทั้งหมดกับผม
ซึ่ง ผมจะให้ท่านดู สไลด์แรก

สภาพยางที่ มีอยู่ในสต็อก ตามความเป็นจริงครับ
นี่คือยางที่เก็บมานะครับ เก้าปีเจ็ดปีนะครับ

ท่านเห็นไหมครับ นี่คือยางที่ เก็บมาทั้งหมดเลยนะครับ
จากการที่มีการทำสัญญา ซื้อขายในปี ห้าเจ็ด
แล้วก็ถูกยกเลิกไปซื้อไปเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน ตัน
จึงทำให้ยางเหลือมาอีกสามแสนกว่าตัน

จนถึงปีห้าเก้าก็ได้มีการดำเนินการ ประมูลครับ
เปิดประมูลยางพาราครั้งที่สอง

การเปิดประมูลในครั้งที่สองนี้เป็นการ ประมูลแบบเหมาคละคุณภาพแยกโกดัง

เปิดทุกโกดัง ให้พ่อค้าเข้าไปตรวจสอบคุณภาพของสินค้า
แล้วแต่เขาสมัครใจว่าเขาจะประมูลโกดังไหน
ซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่
จะมีแมวที่ไหนไปเลือกยางเน่า

เพราะฉะนั้นเมื่อประมูลได้ไป

แต่ในความเป็นจริง รับไปเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปด ตัน

ยังอยู่ในระหว่างการฟ้องร้อง นะครับ

ใช้เงินไปแล้ว สองพันสามร้อยสิบเจ็ด จนมาถึงปัจจุบันใช้เงินเซ็สเงินกองทุนพัฒนายางพาราอีกเก้าร้อยยี่สิบห้าล้าน
นี่คือ เงินที่เราต้องเสียไปกับการ ดูแลสต็อกยาง สต็อกที่แทบจะไม่มีคุณภาพนะครับ
เมื่อ ยางที่เหลือ หนึ่งแสนสี่พัน ตันเนี่ย ซึ่งผมถือว่าเป็นฝันร้ายของเกษตรกรเนี่ย
และคณะกรรมการกรนยและครม.ก็ได้มีมติให้ระบาย
การยางจึงได้เริ่มขั้นตอน การระบาย ในวันที่แปด เมษายน

มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้เข้า
และมีการประเมินราคา สภาพของยางพารา นะครับ
ประเมินราคาสภาพของยางพารา ในสต็อกทั้งสิบเจ็ดโกดังนี่ครับ
โดยศูนย์บริการทดสอบยางพาราภาคใต้
ซึ่งเป็นหน่วยงานนักวิชาการของการยางแห่งประเทศไทยนะครับ

และบอร์ดกนย บอร์ดกยทก็ยังได้
ให้บริษัทเอกชน ที่มีความน่าเชื่อถือได้
มีการยอมรับในวงการ ประมูล เป็นคู่อีกหนึ่งแห่ง

ภาครัฐ มาเป็นคนกำหนดราคา

และบริษัท ขออนุญาต ไม่เสียหายครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ ตั้งมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
มีสาขาอยู่ทั่วโลกร้อยประเทศ
จดทะเบียนในประเทศไทยปี
มีวัตถุประสงค์ทั้งหมดสามสิบข้อครับ
แต่ผมจะขอยกตัวอย่างข้อหนึ่ง

ให้บริการเกี่ยวกับการตรวจสอบ

ซึ่ง สินค้าพืชผลด้านการเกษตร

เขาไม่ยอมเสียชื่อเสียงบริษัทหรอกครับ
บริษัทที่ตั้งมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี

เพราะจะมาเสียเครดิตกับการทำยาง

เขาไม่ยอมเสียเครดิตตรงนี้หรอกครับ

ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย

ซึ่งตามสไลด์ท่านคงเห็นนะครับว่า
ศูนย์ยางภาคใต้ สามสิบเจ็ด บาท

ถ้าการประมูลในครั้งนี้
ราคาต่ำกว่าสามสิบห้าบาทสี่สิบหกตังค์

ประมูลได้สามสิบเจ็ดบาท ยี่สิบเจ็ดตังค์

และก็ในหน่วยงานของการยางด้วยซ้ำไป

ผมให้ท่านเห็นในเบื้องต้นนะครับ นั่นคือยางที่ เป็นส่วนใหญ่ของยางใน
โกดังที่อยู่ในสต๊อก การประเมิน ราคาของบริษัท
ใช้หลักการเดียวกันแหละครับ นะ คุณสมบัติของยางนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปริมาณสิ่งสกปรก ปริมาณสิ่งระเหย
ปริมาณเท่าไนโตรเจน ดัชนีความอ่อนตัว
ค่าอ่อนตัวเริ่มแรก เปรียบกับ ขี้ยางหรือเศษยาง
ณวันนั้น เราประมูลไปในราคา ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบตังค์
แต่ขี้ยางณวันนั้นนะครับ ราคา ยี่สิบสาม บาทครับ
ผมเรียนท่านนะครับว่าขี้ยางไม่ใช่ยางก้อนถ้วยนะครับ
ขี้ยางกับยางก้อนถ้วยต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ยางก้อนถ้วย สามารถนำไปแปรสภาพแปรรูปได้ด้วยตัวของเขาเอง
ขี้ยางนำไปได้เพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งของการแปรรูปครับ
ไม่สามารถที่จะเอาไปแปรรูป
ด้วยตัวของเขาเองได้ ซึ่งยางในโกดัง ครั้งนี้
เปรียบคุณสมบัติ ทั้งหมดของยางพารา
มีสภาพไม่ต่างจากขี้ยางหรอกครับ
แต่เรายังได้ราคาที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบ
ท่านไปดูเลยครับ ในการประมูลทุกครั้ง

ประมูลราคาสูงกว่าตลาดหรอครับ
เพราะความผันผวนของตลาด

ขอชาร์จด้วยครับครั้งสอง

ราคายางจะตกเลยครับท่านเห็นไหมครับ

เพราะยางราคามันดิ่งมาก

ถึงรับไปสามหมื่นเจ็ดพันกว่าตันนะครับ

ประมูล นะครับ
หลังจากประมูลราคาดิ่งเลยครับ
นี่คือ ผลจากการประมูลทั้งสองครั้งที่ผ่านมา
ผมจะอธิบายสาเหตุว่า
ทำไมยางมันถึงราคาได้ดิ่งลงหลังการประมูล

ข้อสังเกตจากการระบายยางครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมา
และก็เกิดผลกระทบ กับเสถียรภาพราคายาง นะครับ

เนื่องจากเปิดกว้างให้บุคคลทั่วไปลงทะเบียน
เลือกเฉพาะประมูล ในส่วนของโกดังยางที่มีคุณภาพดี

มีการนำยางที่ประมูลได้ไปเวียนกลับมาที่ตลาด นะ
ซึ่งกระทบต่อราคายางพาราโดยตรง

มีผู้ประมูลบางรายไม่มีความพร้อมด้านการเงิน

การระบายยาง ดำเนินเป็นช่วงระยะเวลาหลายครั้ง

มีการประมูลไปทั้งหมด สามครั้งที่ได้ยางไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้ระยะเวลานาน
เนื่องจากยางเป็นสินค้าอ่อนไหว
มันจึงมีผลกระทบกับราคายางในตลาด
โดยตรงครับมันถึงดิ่งอย่างที่เห็นนะครับ
ราคายางณวันประมูลครั้งที่สองนะครับ

ณวันนั้นราคาแปดสิบแปดบาท

ราคาประมูลครั้งสุดท้าย

แต่ผมรวมเรียกเป็นครั้งที่สอง
มีราคาเจ็ดสิบเอ็ดบาท
ห้าสิบเอ็ดตังค์ในเดือนมีนาคม

เหมือนกับปล้นเงินในกระเป๋าเข้าไปเลยครับ
เงินกองทุนพัฒนายางพารา
ที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ต้องใช้ไปแล้วเก้าร้อยยี่สิบห้าล้าน

นี่นะครับฝันร้ายจริงๆของเขานะ

ที่ผ่านมาจากการประมูลทั้งสองครั้ง
จึงได้กำหนด คุณสมบัติ ของผู้เข้าประกวดราคา
และหลักเกณฑ์ จากจุดอ่อนนะครับ จากสิ่งที่ผิดพลาด
ไม่มีใครผมคิดว่า ไม่มีใครอยากให้ผิดพลาดหรอกครับ
แต่มันเป็นอดีต ที่เราต้องดูความผิดพลาดเนี่ย
มาแก้ไขในปัจจุบัน มันจึงได้มีการกำหนด
คุณสมบัติ ข้อผู้เสนอราคาและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
นี่ครับที่มาเหตุผล คำชี้แจงที่บอกว่า
ทำไมถึงต้องมา ระบุ คุณสมบัติ
หนึ่งก็คือ มีสัญชาติไทย มีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า
ห้าร้อยล้าน เนื่องจากต้องการบริษัทที่มีความ
เข้มแข็งทางการเงินและไม่สร้างความเสียหายให้กับรัฐ
นะครับสอง ผู้ยื่นข้อเสนอต้องเป็นนิติบุคคล
ที่เคยประมูลยาง ในหน่วยงานภาครัฐรวมทุกหน่วยงาน
ไม่น้อยกว่าสามร้อย เนื่องจากต้องการ บริษัทที่ทราบ
ถึงคุณภาพยางที่จะออกประมูลในครั้งนี้ นะครับท่านดูตาม
สไลด์เลยนะครับ ข้อสามนี่ครับ ท่านดูข้อสามให้ดีนะครับ
เป็นบริษัทที่มีโรงผลิตยางและแปรรูป เอส ที อาร์ ยี่สิบ
และมีปริมาณการผลิตในปีหกสามมากกว่า สองแสน ตัน
นี่แหละครับที่ท่านบอกล็อกสเปค เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า
ทำไมถึงกำหนดอย่างนี้ เนื่องจากต้องการระบายยางให้กับผู้ใช้จริง
ไม่ต้องการให้เกิดการเวียนยางในตลาดอีก
เมื่อสักครู่นี้ผมบอกกันนะครับว่า คุณสมบัติยางของเราในสต็อกในครั้งนี้เนี่ย
เป็นยางที่เก็บมาเก้าปีบ้างเจ็ดปีบ้าง มีสภาพไม่ต่างกับขี้ยาง
มันไม่สามารถนำยางตัวนี้ ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ด้วยตัวของมันเอง
ต้องนำไปเป็นส่วนผสม ถ้านำไปเป็นส่วนผสมของยาง เอส ซี อาร์ ยี่สิบ
ใช้ได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องใช้ยางดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าจะนำไปแปร ผลิตภัณฑ์เป็นอย่างอื่น
ต้องใช้ทั้งสารเคมีครับ ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีครับ
ค่าใช้จ่ายสูง เพราะฉะนั้นนะครับ ยาสต๊อกนี้
พ่อค้าธรรมดาเขาไม่มาประมูลหรอกครับ เขาเห็นก็ส่ายหน้าแล้วครับ
เขาไม่เอาหรอกครับยางลักษณะนี้ก็ต้องมีบริษัทที่มีความพร้อมจริง
และ บริษัทที่มีความพร้อมจากการตรวจสอบ ไม่ได้มีบริษัทเดียวครับ
มีทั้งสิ้นหกบริษัท ที่คณะกรรมการตรวจสต็อกเนี่ย
ได้มีหนังสือไปถึง และประกาศในเว็บไซต์และก็สื่อ
แขนงต่างๆนะครับตามระเบียบของราชการ
ผมเน้นย้ำนะครับว่าถูกต้องตามระเบียบราชการ
และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา
โดยระบุอยู่ในเงื่อนไขสัญญาก็คือ ผู้ชนะการประมูล
ต้องสมัครใจซื้อยางจากสถาบันเกษตรกร ชาวสวนยาง
อีกหนึ่งเท่า ของปริมาณยางที่ประมูลในครั้งนี้
นั่นหมายถึงบริษัทนี้ จะต้องซื้อยางอีกแสนสี่พันตัน
ในตลาดครับจากสถาบันเอก สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางครับ
นั่นหมายถึงการตัด supply ตัดปริมาณออกจากตลาด
มันไม่ต่างกับ การซื้อยางเข้าสต็อกหรอกครับ
แต่เราไม่ต้องลงทุน นี่คือส่วนหนึ่งที่จะช่วย
รักษาเสถียรภาพยาง ไม่ได้ทำลายครับ
ขอให้ท่านได้เข้าใจตามที่ผมอธิบายนะครับ
และ เงื่อนไขที่ข้อที่สองคือ
ผู้ชนะประมูลต้องรับมอบยางให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ท่านจำได้ไหมครับ ผมให้ท่านจำวันที่นี้ไว้
ว่าทำไมต้องสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เพราะ ค่าเช่าโกดังและค่าประกันภัย
จะหมดลงในวันที่สามสิบเอ็ดของทุกปีครับ

จะต้องมีค่าภาระเพิ่มขึ้นอีก
ไม่น้อยกว่าปีละหนึ่งร้อยสามสิบสองล้าน
ค่าเสื่อมยาง อีกต่างหาก

ถ้าท่านเป็นผมท่านจะเก็บยางนี้ไว้ในสต็อกหรือครับ
วันนี้ผมมาอธิบาย ด้วยข้อเท็จจริง
ด้วยเหตุ ด้วยผลนะครับ

ประเด็น เรื่องการระบายยาง

เรื่องในกรณีที่มีบริษัท

เข้าร่วมการประมูล ยื่นซอง
และคณะกรรมการ ได้พิจารณาคุณสมบัติครบถ้วนเปิดซอง
และผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ตัดสินใจเซ็นสัญญาขาย
ถามว่า สามารถทำได้ไหม
ส่วนตัวผมเองผมยอมรับครับผมไม่รู้รายละเอียดหรอกครับ
แต่จากคำอธิบาย ที่ผู้บริหารการยางกยทอธิบายให้ผมฟัง

เนื่องจากการขาย ทรัพย์สินของราชการ
ไม่มี ระเบียบบริหาร ระเบียบกระทรวงการคลังบังคับไว้โดยเฉพาะเจาะจง
จึงต้องอนุโลมเทียบเคียงระเบียบกระทรวงการคลัง

และบริหารพัสดุภาครัฐปี
หกสิบ ซึ่งข้อสิบหก ห้าสิบหกนะครับ
ได้เขียนไว้ว่านะครับได้ระบุว่า
ในการจัดซื้อจัดจ้าง
แม้ว่ามีผู้เสนอราคาซื้อ หรือจ้าง เพียงรายเดียว
หากหน่วยงานมีความจำเป็น
หากหน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้ว
เห็นว่ามีความจำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อการจัดซื้อจัดจ้าง

นี่ครับ จำเป็นและเป็นประโยชน์ ต่อการจัดซื้อจัดจ้าง
ผมว่า ไม่เซ็นโดนฟ้องด้วยซ้ำนะ
ข้าราชการไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายครับ

และประกอบกับข้อสองร้อยสิบห้านะครับ
หากพัสดุหมดความจำเป็น
หรือหากให้หน่วยงานของรัฐ
ใช้ต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก
ให้ดำเนินการขายด้วยวิธีการขายตลาด

ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

และควรมีการเปรียบเทียบราคาตามความเหมาะสม
ซึ่งมีสองบริษัทเนี่ยมาประเมิน
คุณภาพและราคาของยางเรียบร้อยแล้ว
โดยพิจารณาราคาตามลักษณะ

ประเภทชนิดของพัสดุและอายุการใช้งาน
นี่เป็นอีกหนึ่งในเหตุผล
ที่ผมได้รับรายงานว่า ผู้บริหารการยางตัดสินใจ เซ็นสัญญาในครั้งนี้
และยังมีครับ ความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นรายงานประจำปีของทุกปี
ความเห็นของสำนักบริหารหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลัง
สภาพัฒน์ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ที่มีความเห็นให้การยางแห่งประเทศไทยเร่งระบายขายยาง
เพื่อลดภาระงบประมาณและนำเงินคืนสู่รัฐ
ทั้งหมดนี้ครับเป็นเหตุผลที่ ผู้ว่าการยาง เซ็นสัญญา
ส่วนหนึ่งนะครับถ้าผมตอบประเด็นไหนไม่ครบถ้วนเนี่ย
ผมจะพยายามไล่ประเด็น อีกส่วนหนึ่ง
ตัดสาระสำคัญในเรื่องการใช้ยางในภาครัฐออกไป
ผมเรียนให้ท่านเห็นนะครับว่า ยางนั้นอะมันไม่มีสภาพ

มันไม่มีสภาพของยางที่จะนำไปแปรรูป
แต่มันมีสภาพของยางที่นำไปเป็นส่วนผสมแค่นั้นเองครับ
ซึ่งการ เซ็นสัญญาในครั้งนี้
เป็นอำนาจที่บอร์ดกยท ได้มอบให้กับผู้ว่า

ผมไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้หรอกครับว่า

ถ้าเขาทำทุจริต ผิดกฎหมาย

ไม่ถูกต้องผมก็ไม่ชอบ
อยู่เมืองไทยอยู่ประเทศไทย
ทำร้ายประเทศผมก็ไม่เอาด้วยครับ

ผมถึง ฟังข้อเท็จจริง
รายงานของผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยแล้ว

ผมสามารถที่จะรับฟัง

และผลของการระบายยางในครั้งนี้นะครับ
ผลของการระบายยางครั้งที่สามครั้งนี้นะฮะ

เงินที่จะต้องไปเสียค่าเปล่ากินเปล่า

นี่คือสิ่งที่เกษตรกรได้รับโดยตรง
ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยนะครับ

เนื่องจากลดปัจจัยกดดันราคายาง

ที่เป็นของข้ออ้างของพ่อค้าบางกลุ่มเหมือนครับ
นั่นแหละครับเขาเรียกทุบราคายาง

เป็นอุปกรณ์ในการทุบราคายางของพ่อค้า
ไม่ใช่การระบายยางในครั้งนี้ครับ

การระบายยางในครั้งนี้มีเงื่อนไข

ไม่ใช่เฉพาะยางในสต๊อกแสนสี่พันนะ
ต้องซื้อยางจากตลาดอีกแสนสี่พันตันครับ

นี่มันคือการตัด supply ออกจากตลาด
นี่มันมีมาตรการหนึ่งในการ
รักษาเสถียรภาพราคายาง
โดยรัฐไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สลึงเดียว

ได้เงินคืนฮะ สามพันเก้าร้อยสี่ล้าน
ยังมีค่าชดเชยดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่าย
เพิ่มเติมอีกสามสิบสามล้าน

ประหยัดงบประมาณในการรักษา เสถียรภาพราคายาง
ที่ ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียจ
ระบุว่า
การแต่งตั้งผู้ว่าการยางครั้งนี้เนี่ยเป็นการ
มาทำงานนี้ ผมขอให้ท่านดูไทม์ไลน์ของ
เส้นทางของผู้ว่ากยทนะครับ ผู้ว่ากยทคนที่แล้ว
แต่งตั้งเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาห้าเก้าครับ ผมไม่รู้จักด้วยฮะ
โดยมี สัญญาว่าจ้างสี่ปี
มีสัญญาว่าจ้างสี่ปี ตามหลักเกณฑ์ครับมีการเซ็นสัญญา
และในวันที่ยี่สิบมีนาหกหนึ่ง
ท่านผู้ว่า ถูกแต่งตั้งให้ไปปฏิบัติหน้าที่

ผู้ว่ากยทยังมีตัวตนอยู่
เพียงแต่ไปช่วยราชการนะครับ
และจะหมดในเดือนมีนาคม
ก่อนที่จะมีการ หมดวาระ

คณะกรรมการกยทก็เลยตั้ง

เมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม
ก่อนประมาณสองเดือนนะครับ

หกสาม กยทได้ประกาศรับสมัคร

ผมจะไม่ลงละเอียดว่าใครบ้างอะไรต่างๆนะครับ
ตามคุณสมบัติที่กำหนด นะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ผู้ว่ากยท.

และสัญญามีอยู่สี่ปี

รัฐจะต้องจ่ายชดเชยเท่าไหร่

ถึงได้ไม่มีการแต่งตั้งผู้ว่า
รอจนครบวาระ ยี่สิบสองมีนาหกสามนะครับ
เมื่อยี่สิบสองเวลาครบครบวาระ

สัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์

ผมไปกำหนดเวลาได้ไหมครับว่าจะเอาใครขึ้นตอนไหน

พนักงานวิรัฐวิสาหกิจและผู้บริหาร

ซึ่งมีคณะกรรมการหรือบอร์ดกำกับอยู่นะ

มันไปตามไทม์ไลน์อย่างนี้ครับ

ไปตามรักมากกว่านี้ได้เลย

ส่วนสิ่งที่ท่านยกขึ้นมา

งบการดุลของบริษัทงบดุลการเงินของบริษัท

ผมขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า

ให้ปฏิบัติตามนโยบายและกฎหมาย

ได้อย่างไรว่าบริษัทนี้เขามีงบการดุลยังไง
ผมจะไปทราบได้ไงว่าบริษัทไหนจะเข้าประมูลและประมูลได้
มันเป็นกระบวนการที่ดำเนินการมาถูกต้องทุกอย่างอยู่แล้ว
นี่คือสิ่งที่ ผมเรียนท่านว่าให้ความเป็นธรรมด้วย
ผมไม่ทราบหรอกครับ เขาจะมีที่มาที่ไปยังไง
แต่ถ้าเขามีคุณสมบัติดำเนินการตามกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมมีหน้าที่ดูตรวจสอบถ้ามันถูกต้องผมไม่มีสิทธิ์ระงับครับ
และเมื่อ ผมทราบแล้ว บริษัทนี้ เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ท่านก็ทราบนะครับว่า บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ต้องมีธรรมาภิบาล มีกลตเป็นคนควบคุมกำกับ
ไม่มีใครเขาเสี่ยงมาทำเรื่องอย่างนี้หรอกครับ
และเขาก็ไม่ได้ประโยชน์ด้วยถ้าเขาจะทำนะ
เพราะฉะนั้นนะครับ จากเหตุผลที่ผมได้กล่าวมา
ยังมีประเด็นนึงครับจะชี้แจงทีเดียว
เรื่องการรายงานครม นะครับผมเรียนนี้ครับว่า
คณะกรรมการที่อยู่เหนือกยทขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ก็คือกนย.
การดำเนินการ เรื่องที่กยท จะเข้าสู่ คณะรัฐมนตรี
ก็ไปผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการยางธรรม
ชาติ แล้วคณะกรรมการจะนำเสนอ

ผมทราบว่าวาระเรื่องนี้เนี่ย ถูกกนย ส่งไปสู่
บรรจุเป็นวาระการประชุมของกนย ในครั้งหน้า

ก็ขอประชาสัมพันธ์ทุกท่านด้วยครับ พร้อมๆกับ
โครงการประกันรายได้ยางพารา ส่งไปวาระพร้อมกันเลยครับ
ประกันรายได้ที่ เอาเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกรสวนยางนี่แหละครับ
ส่งไปพร้อมกับ รายงานการซื้อการขายฉบับนี้
เพราะฉะนั้นครับเมื่อกนยเรียกประชุม
วาระนี้ก็จะเข้าสู่ที่ประชุม
แล้วก็กระบวนการก็จะไปสู่คอลโลมอนะครับ
เช่นเดียวกันฮะ ประกันรายได้
ผมไม่สามารถให้กนย หรือผมเนี่ยเสนอเข้าครม.ได้
โดยตรง เพราะมันมีระเบียบเป็นกฎหมาย
จะต้องไปผ่านคณะกรรมการยางธรรมชาติ
ผมถึงจะนำเสนอคอรมอได้ เช่นเดียวกันครับ
ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ
ครับเมื่อผมได้ฟัง คำอธิบาย
ด้วยเหตุ ด้วยผล ด้วยหลักฐาน ระเบียบข้อกฎหมาย
จากทางผู้บริหารกยท ผมเห็นว่าไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
และเป็นไปตามนโยบาย ที่ผมได้ให้ ไว้กับกยท.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผลประโยชน์เกษตรกร

ถูกต้องตามกฎระเบียบ และกฎหมาย

ผมมาเป็นรัฐมนตรี เพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกร
ซึ่งเป็น พี่น้องเกษตรกรที่ยังมีกลุ่มที่มีรายได้ต่ำ
ถ้าผมมาดูแล้ว มาดูแลแล้วเนี่ย

กับพี่น้องเกษตรกร

ถ้าสิ่งนั้นถูกต้อง

เหตุผลทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับ

ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ

ในวันที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและกร

ผมและพรรคผมถืออย่างมาก

เป็นความสุจริตเชิงนโยบายครับ

ในการตัดสินใจ

ส่วนประเด็นอื่นๆ

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ

ไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยครับ นะครับ

ตอนที่นั่งอยู่ณที่ตรงนี้เนี่ย ท่านก็คงจะพอทราบ
ว่ามันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แต่ถามว่าในความเป็นรัฐมนตรี ที่อยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันนี้เนี่ย
ผมมีความรับผิดชอบครับ ผมถึงบอกในเบื้องต้นนะครับว่า
การทำงานของรัฐบาลในวันนี้เนี่ย ไม่ได้ทำงานเพียงกระทรวงใครกระทรวงมัน

เราทำงานแบบบูรณาการ
อย่าให้มีการทุจริตคอร์รัปชันโดยเด็ดขาด
ซึ่งก็ตรงกับ วิถีชีวิตเป้าหมายชีวิตของผมเช่นเดียวกัน
ผมจึงไม่มีความลำบากใจในการทำงาน กับครม.ชุดนี้เลย

ถึงแม้ไม่ใช่ภาระโดยตรงของกระทรวงเกษตร

ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์
โดยนโยบายของกระทรวงเกษตรตลาดนำการผลิต

ก็คือเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด

แม้กระทั่งกระทรวงยุติธรรมในการแก้ปัญหา

เราทำงานแบบบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนแล้วครับ
แต่ท่านต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า
ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆ
มันไม่ใช่เฉพาะ ประเทศเราครับมันทั่วโลก
มันไม่ใช่เฉพาะสาขาใดสาขาหนึ่งแต่มันทุกสาขาชีพ
สิ่งเดียวที่เราจะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้
คือการแก้ปัญหาด้วยความร่วมมือร่วมใจ
แก้ปัญหาให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ซึ่งผมเรียนนะครับว่า เราดำเนินการอยู่ณวันนี้
ผมเรียนยืนยันเลยครับเราดำเนินการอยู่ณวันนี้
สินค้าส่งออกภาคการเกษตร
มูลค่าส่งออก บวกเพิ่มเกือบจะทุกตัว

เฉพาะผักผลไม้นะครับไม่รวมเนื้อสัตว์แปรรูป
แสนสี่หมื่น ล้านบาทครับ

เพิ่มมา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ

ผมว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดหรอกครับ
เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
มันต้องช่วยเหลือ ต้องร่วมกันแก้ไข
และรัฐบาลนี้ผม

ในส่วนของโรคระบาดอุบัติใหม่

ผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า

ก่อนผมมาเป็นผู้แทนเล่นการเมือง
ผมทั้งทำไร่ทำสวน
เลี้ยงวัวนม วัวเนื้อ วัวพันธุ์
ผมไม่ได้พูด

ท่านลองถามสมาชิกในสภาหลายท่าน

ว่ารู้จักผมกับการเป็นคนเลี้ยงวัว
คนทำไร่เนี่ย มากี่สิบปีแล้ว

ผมยืนยันว่าถ้าบอกไม่มีความรู้เหรอ
ผมเนี่ยอยู่กับเกษตรมาทั้งชีวิต
ครอบครัวผมเป็นเกษตรกรครับ

ผมโชคดีมากนะครับท่านทราบไหมฮะ

รัฐมนตรีช่วยถึงสามท่านนะครับ
มันทำให้ผมแบ่งเบาภาระการทำงานไปได้เยอะมาก

ในส่วนของส่วนราชการในกระทรวงเกษตร

และการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทำงานแบบบูรณาการประสานงานกันทุกครั้งครับทุกฝ่ายครับ
ท่านเห็นไหมครับกระทรวงเกษตรเราทำงาน
รัฐมนตรีทุกคนทำงานกันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส
หลายหลายท่านบอกกระทรวงเกษตรนี่ศูนย์รวมเลยครับ

ใจมันเหมือนกันฮะ

และทำงานด้วยกันสองปีเสร็จแล้วครับ

จนกระทั่งมา กรมปศุสัตว์
มีหนังสือแจ้งเตือนการระวังนะครับ
จนกระทั่ง มีหนังสือ
ชะลอการเคลื่อนย้ายข้ามแดน ในเดือนธันวาคม นะ
และก็ มีรายงานการเกิดโรค ในประเทศไทย
ในเดือนมีนาคมและมีการตรวจพบโรคในเดือนเมษายน
ทั้งหมดนี้ครับกระบวนการทั้งหมดนี้

ผมจะกลับเรียนขออนุญาตท่านประธาน
ให้ท่านรัฐมนตรีที่ กำกับดูแลเรื่องนี้ตรงเนี่ย
ได้ อธิบาย รายละเอียด
ในการดำเนินการเรื่อง ลัมปีสกินนะครับ

ผมขอเรียนท่านผู้ อภิปราย
ในกรณีที่ บอกว่าผมไม่มีสำนึก
ไป มอบของ ให้กับโรงพยาบาล
หรือ สถานที่ต่างๆที่ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลโควิด สิบเก้า

ผมแยกการทำงานการบริหารงานออก

ดูแล บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วย
หนึ่งชั่วโมงที่ผมไปผมไม่ได้ทำงานตรงนี้หรอกครับ
เพราะว่า ผมไม่สามารถแย่งรากได้
แต่ผมบริหารเวลาเป็นครับ
ถ้าการที่ผมไปดูแล ให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยเป็นการไม่มีสำนึก

ที่จะเป็นคนไม่มีสำนึก

ผมว่าทุกคนก็เป็นคนไทยไงครับ

ทำให้วิกฤตมันผ่านไปให้ได้
ไม่ต้องไปแบ่งแยกครับว่าคนนู้นคนนี้เป็นใคร
เพราะฉะนั้นนะครับ ผมถึงต้องทำและวันนี้ก็ยังทำอยู่
วันนี้ยังไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
เยี่ยมผู้ป่วย ยังทำอยู่ครับ
ถึงแม้ว่าถ้าสิ่งที่ผมทำไม่มีสำนึกผมก็ยอมครับ
เพราะผมทำด้วยความรู้สึกว่าเป็นหน้าที่
และมีความสุข นะครับก็ ขออนุญาต ชี้แจงนะครับ
ข้อกล่าวหา ผ่านท่านประธาน ไปยังท่านสมาชิก
สภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ขอให้ท่านได้โปรดพิจารณา
ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความถูกต้อง ในการที่จะลงมติ
ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ

ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ ท่านมีอะไรครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนิติพลผิวเหมาะ
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตประท้วง ท่านผู้

พอดีผมลุกขึ้นช้าไปนิดเดียวนะครับตามข้อหกสิบเก้า
นะครับท่านประธานในกรณีที่ เอ่อ อภิปรายในการ เอ่อ
วนเวียนฟุ่มเฟือยซ้ำซากนะครับขออนุญาตขยายอ่า
อธิบายความแค่สั้นๆหนึ่งนาทีเลยครับท่านประธาน
กรณีเกี่ยวกับเรื่อง lumpy skin ครับท่านประธาน เพราะท่านเมื่อกี้ท่านท่าน
รัฐมนตรีไม่ได้ตอบในเรื่องของ lumpy skin เลยนะครับ ครับครับ
ท่านจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจง
มีสิทธิ์อภิปรายชี้แจงได้ครับ ครับเชิญท่านรัฐมนตรี ประพัฒน์ครับใช่ไหมครับท่านจะชี้แจงใช่ไหมครับ ครับ กับ กับเรียน ท่านประธานครับขออนุญาตปรึกษานี่ฮะคือผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี

ลำตีท่านอื่นคงจะไม่ตอบและมันผมถูกพาดพิง
และจะเข้าใจคาดเคลื่อนจริงผมมีเวลาไว้ยี่สิบนาที
สำหรับจะเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของเกษตรกร
เราเราต้องเอาความจริงมาให้ปรากฏนะฮะจะให้

ให้ให้ลำตีก่อนก็ได้นะครับแล้วผมค่อยมา

กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง
ที่ได้เป็นห่วงเป็นใย ความทุกข์ร้อนของพี่น้องเกษตรกร

และขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก
โดยเฉพาะคุณ สกุณาสารนันท์ที่เอ่ยนาม
ท่านเป็นคนเอาใจใส่แล้วศึกษามาโดยละเอียด
และได้นำข้อมูลเหล่านี้ มาให้ผมได้มีโอกาสได้แก้ไข
และเพื่อนสมาชิกหลายๆคน ที่นำเรื่องนี้มาทุกคนเลย
เราต้องยอมรับว่าทุกคนมีจิตวิญญาณที่
เป็นทุกข์เป็นร้อน แทนพี่น้องประชาชน
แม้แต่ดรนิยมเวชกามา ทำให้ทุกคนได้รู้จัก
คำนี้เป็นคำใหม่สำหรับคนไทย
เพิ่งจะได้ยินกันจริงจังเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นทำงาน มีรัฐมนตรีสี่ท่าน
อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้กล่าวถึง

และก็ท่านก็มอบหมายให้ผม
กำกับดูแล กรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์นั้นเป็นอาชีพหลักแล้วขณะน
ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสนใจ
กลับมาทำอาชีพ ปศุสัตว์ แทบจะทั้งนั้น
ท่านประธานที่เคารพครับขอกราบเรียนเพื่อนสมาชิก
อาจจะพูดซ้ำซาก เพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
คำว่า lumpy skin นั้น เป็นคำใหม่จริงๆ
แม้แต่พี่น้องเกษตรกรปศุสัตว์เอง
กรมปศุสัตว์หลายคนก็ไม่เคยได้ยินและไม่เคยเห็น
รวมถึงตัวผมด้วย จนกระทั่งเรามีประกาศ
เมื่อเดือนธันวาปิดการเคลื่อนย้ายสัตว์
นั่นแหละครับเราถึงได้พูดกันว่า lumpy skin คืออะไร
เป็นโรคอุบัติใหม่ สำหรับประเทศไทย
ถามว่าโรคนี้เกิดมานานหรือยังเกิดมานานแล้วครับเก้าสิบปีแล้ว
เกิดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่แอฟริกาใต้ ประเทศแซมเบีย
แล้วก็เงียบหายไป มาอุบัติกันอีกครั้งหนึ่ง
ในปีหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ามาในเขตอาเซียน
มีฟิลิปปินส์ นะครับมีฟิลิปปินส์ปากีสถาน
มีหลายประเทศ แต่ชัดเจนและเข้ามาใกล้ประเทศไทย
มากที่สุด คือปี หกสาม ได้อุบัติขึ้นที่ประเทศเมียนมา
ในเดือนพฤศจิกายน พอเรารู้ปั๊บนะครับ
กระทรวงก็ได้เรียก อธิบดีและข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
มาปรึกษาหารือจึงออกประกาศการการห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ทั้งหมด
ในเดือน ธันวาวันนี้ก็ยังประกาศ
ไม่ให้เคลื่อนย้ายและปิดด่าน ตลอดแนวชายแดน
โรค lumpy skin เข้ามาในประเทศไทยได้
ก็เพราะเนื่องจากว่าเรามีดินแดนติดต่อกับประเทศพม่า
สองพัน กับหนึ่งกิโล ตั้งแต่เชียงราย ถึงระนอง

ด่านปิดพรมแดนอย่างไรก็แล้วแต่ แต่มีความยาวถึง สองพันสี่ร้อย กิโลนั้น
แน่นอนครับช่องทางธรรมชาติ มีหลายหลากหลายมากมาย
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต้องดูแล และก็เป็นโอกาสที่
พี่น้องและก็พ่อค้าที่เลี้ยงวัวค้าวัว ก็สามารถนำเล็ดลอดเข้ามาได้
อย่างที่ผมบอกไปบอกแล้วว่าเมื่อเข้ามาแล้ว
ก็เคลื่อนย้ายกันโดยไม่ถูกต้อง แล้วก็พี่น้อง ก็นำไปขายกันที่ภาคอีสาน
ภาคอีสานชอบวัวบราห์มันขาว เพราะเลี้ยงโตเร็ว และมีความต้านทาน
ดังนั้นโรคจึงไปเกิดในภาคอีสานก่อน เริ่มต้น
อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาการของสัตว์ ที่จะเป็น lumpy skin นั้น
เราไม่รู้เราไม่เห็น เพราะมันจะเกิดตุ่มแล้วเราถึงจะรู้
ก่อนที่จะเกิดตุ่มก็ต้องมีอาการไข้เสื่องซึม ไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงสิบ วัน
ดังนั้นวัวตรงนี้แหละครับที่มีการเคลื่อนย้ายไปภาคอีสาน

ผมต้องขอลำดับให้ชัดเจนเพื่อจะได้สรุปได้ว่า
เราแก้ไขอย่างไรช่วยอย่างไร ก็ไปเกิดที่ อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ด
เราไปเห็นเลยอาการออกวันที่ยี่สิบเก้ามีนา

ลัมปี้สกินเข้ามาในประเทศไทยชัดเจนแล้ว เพราะเกิดที่นั่น

เราก็เรียกประชุม ปศุสัตว์ทั้งหมดเลย นะครับ ระดับผู้บริหารและปศุสัตว์จังหวัดที่ อยู่ติดชายแดนทั้งหมด
ไปประชุมกันที่จังหวัดตาก ว่าเราต้องป้องกันชายแดนให้อยู่
ทุกคนก็ตั้งใจ ช่วยเหลือ รวมทั้ง กระทรวงมหาดไทย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอำเภอเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ ช่วยกัน
ก็เอาไม่อยู่ครับ ก็เล็ดลอดกันมาได้
พอเกิดที่ร้อยเอ็ดปั๊บ โลกนี้เป็นยังไงครับ
โรคนี้ มันเชื้อแพร่ระบาดได้เร็วมากเพราะมีพาหะคือยุงแมลงวัน เหลือบลิ้นไหล
สามารถบินไปถึงห้าสิบกิโล เราก็รู้แล้วว่า
เป็นอุบัติใหม่ เจ้าหน้าที่ บางท่านก็ยังไม่เคยเจอ
เราก็เริ่ม รู้แล้วว่าเราต้องรีบป้องกัน
ต้องกราบเรียนว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านมีบัญชาตรงเลย บอกประพัฒน์ต้องเดินทาง ไปภาคอีสาน
ผมก็เดินทางไปในช่วงเดือนพฤษภาครับเมษาเกิดโควิดเข้า
เริ่มไป kick off ป้องกันวางแผนทุกอย่าง ที่จังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภา ก็ไปสกลนครไป มุกดาหาร ไปหลายจังหวัด
เราไปประชุมใหญ่กันที่ภูที่ขอนแก่น วางอย่างไร
เพราะเป็นอุบัติใหม่ ทุกคนบอกต้องวางแผนให้ชาวบ้านได้รู้จัก
เราก็ไปเรียกว่า kick off ไปกระจาย การดำเนินการป้องกันที่จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง
เราตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว โดยมีแพทย์ สัตวแพทย์ และเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทุกระดับชั้นช่วยกันเข้าไปที่เกิดเหตุ
เมื่อเจอแล้วต้องรีบรักษา รักษาตามอาการ
เราต้องประชาสัมพันธ์ นะครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักโรคนี้ก่อน
ทุกคนก็ตั้งใจทำงานช่วยกัน
ช่วยกันโดยทำแผ่นพัดบ้าง
นำ ยาฆ่าเชื้อ ยาวิตามินวัคซีน วัคซีนรักษา
ดังนั้นโลกนี้ก็ บอกตรงๆตอนที่ขึ้นไปนั้น
เกิดแค่สามสิบสองจังหวัด
พอเดือนมิถุนากระจายมาทั่วเลย
อย่างที่บอกครับ ก็มีคน ยักย้ายเคลื่อนสัตว์
โดย ไม่ได้รับอนุญาตก็กระจายทั่วประเทศเลย

ตอนนั้น เริ่มที่ ไม่กี่พันตัว
พอเดือนมิถุนา มิถุนานี้ขึ้น
มาถึง ห้าหมื่นตัว
เรารู้แล้วว่าเราเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แต่เราก็ต้องรายงาน

พนักท่านนายกบอกว่าต้องสกัดกั้นให้อยู่
จะเอาเงินเท่าไหร่บอกมา

ท่านก็อนุมัติให้ นะครับ
อนุมัติให้ในวันที่หกกรกฎาคม

เพื่อมาป้องกันและก็รักษา
ขอกราบเรียนเพื่อนสมาชิกว่า

ซื้อวัคซีนครับห้าล้านโดส สอง
เวชภัณฑ์ยาต่างๆ สามร้อยแปดสิบเอ็ดครับ ล้าน

ก็ต้องซื้อวิตามินไปบำรุงรักษาให้กษัตริย์
ดังนั้นเงินงบกลางนี่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
โดยแรงบันดาลใจของทุกคนในที่นี้

วันที่สิบเจ็ดที่ท่านดอกเตอร์นิยมเวชกามา
เอายัตติด้วยวาจาขึ้นมานั้น
มีพวกเรา ได้สะท้อนถึงสี่สิบสองคนนี้แหละครับ

เราก็ได้วัคซีนแล้วมาถึงวันนี้ครับ
เพราะขั้นตอนการซื้อ

ต้องอาศัยวัคซีนมาจากต่างประเทศ
ซึ่งมีแค่สี่ประเทศ นะครับ

ใต้ อียิปต์ จอร์แดน แล้วก็ อีกหนึ่งประเทศนะครับ
สี่ประเทศด้วยกัน เมื่อได้งบประมาณมาก็รีบดำเนินการครับ
วันที่เจ็ดก็ทำหนังสือ ไปยังโรงงานต่างๆ
สอบถามว่าสามารถจะส่งวัคซีนห้าล้านโดสทันไหม
ได้ไหม คุณภาพ เป็นอย่างไร นะครับ และราคาเท่าไหร่
ก็เหมือน ประมูลเหมือนกันล่ะครับ ต้องให้เขาตอบมาให้เร็วที่สุด
พอส่งไปแล้ว ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ
สิ้นเดือน ประมาณหนึ่งสิงหา ก็ได้คำตอบมา
หลายประเทศ นะครับสี่ประเทศตอบมาหมด
ก็สรุปแล้วว่า ได้แก่ประเทศ แอฟริกา วัคซีนนี้ ได้ต่ำกว่าราคากลาง
จำนวนห้าล้านโดส ก็อย่างที่กราบเรียนนะครับ
การจะนำมาได้ต้องมาโดยเครื่องบิน เครื่องบินขณะนี้
ทีแรกก็จะมาก่อนสิ้นเดือนก็มาไม่ได้ นะครับ
ไม่มีเที่ยวบินก็มาถึงวันนี้แหละครับ มาถึงวันนี้คืนนี้
จากแอฟริกา ขอกราบเรียนว่าเมื่อได้วัคซีนแล้วทำยังไงต่อ
เราได้เตรียมแผนการมานานแล้ว เพื่อจะฉีดให้กับพี่น้อง
เกษตรกรแล้วก็วัวนี่นะครับ ที่ท่าน เป็นห่วงเป็นใย
เราเตรียมแล้วว่า ห้าล้านโดสเนี่ยพอ
ในขณะที่เรามีสัตว์มีวัวมีกระบือเนี่ย

เราฉีดกันไปแล้วประมาณหนึ่งล้านฮะฉีดล่วงหน้าไปแล้ว
แล้วก็ที่เจ็บป่วยก็ยังฉีดไม่ได้
เราก็ประเมินกันว่า หนึ่ง ห้าล้านโดสนี้
ใช้เวลาสองเดือน ตั้งแต่เดือนสิงหากันยา
ขอกราบเรียนว่าที่ท่านเป็นห่วง ว่าโลกนี้จะสงบไหม
สงบครับ วันที่เราเจอพลิกที่สุด
คือวันละสองหมื่น แต่วันนี้เหลือ
ประมาณ สองร้อยตัวต่อวัน ลดลงมา
ด้วยความร่วมมือของผู้ว่าราชการจังหวัด
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ
อบจทุกคนเลยทุกจังหวัดและก็ทุกตำบล
ที่มีโรค lumpy skin ไป ท่านก็ ตั้งงบประมาณ
มาช่วยเหลือในการจัดซื้อยารักษาต่างๆให้กับ
พี่น้องเกษตรกร จึงทำให้โลกนี้ นะครับ
เบาลง เอาละครับผมก็ตอบท่านต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า
เมื่อฉีดห้าล้านโดสจบแล้วเนี่ย ทุกคนเป็นห่วง
นะครับว่าทุกคนสูญเสียไปทุกอย่างแล้ว
เรามั่นใจครับ อันนี้เป็น เป็นเป็นการวิเคราะห์วิจัยของ
ในสัตว์แพทย์ทุกคนว่าเมื่อเรามีภูมิเจ้า
ต้านทานพร้อมกันอย่างเงี้ย ก็สามารถจะทำให้โรค
ลัมปี้สกินหายไปได้ พี่น้องที่เคารพครับ
โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ที่ฟังและก็ดูทีวีอยู่ในขณะนี้
พร้อมทั้งเพื่อนสมาชิก ที่อยากจะรู้ว่า
ที่วัวแล้วก็กระบือที่ตายไปนี้ ขอกราบเรียนว่า
วันที่หนึ่ง กันยา
เราได้สรุปตัวเลขกันออกมาว่า
การรายงานครั้งนี้ ต้องมาจาก
ปศุสัตว์จังหวัดทุกคนต้องเซ็นหนังสือมา
ยืนยันว่ามีการตายของวัวควาย
วันนี้ มีวัว ควายทั้งหมด หกสิบห้า จังหวัด นะครับ
ป่วยสะสม ห้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ตัว
รักษาหายแล้ว สี่แสนสองหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง ตัว ยังเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งแสน ตัว
ตายล่ะ จากรายงานสุดยอด สรุปยอดกันเมื่อวันที่หนึ่ง

เพื่อนสมาชิก ถามว่าจะดูแลช่วยเหลือ
เยียวยาอย่างไร ให้กับเกษตรกร ที่
สูญเสีย สัตว์เลี้ยงของเขา
ขอกราบเรียนว่า ทางกระทรวงเกษตร
ได้ร่วมกับกระทรวงการคลัง ตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณา
ขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า
การเยียวยาช่วยเหลือนั้น
เรามี นะครับ เรามี เงินกองทุนทดลองราชการ
ที่เรียกว่าการเยียวยาช่วยเหลือ
เกษตรกรผู้ประสบภัย ในกรณีฉุกเฉิน
เรามีเงินอยู่ขณะนี้
คณะกรรมการ โดยกระทรวงเกษตรทำเรื่อง
เพราะเห็นว่า เพื่อนสมาชิกทุกคนบอกการเยียวยา
ที่ผ่านมานั้นไม่สมกับราคาและต้นทุน
ผมเห็นด้วย เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
ทุกคนสะท้อนให้เห็นว่าการประกาศใช้
กฎระเบียบการช่วยเหลือฉุกเฉินนี้
มีมาตั้งแต่เดือนกันยา
มาถึงวันนี้แล้วเก้าปีแล้ว
ดังนั้น เราเห็นว่าการเนี้ย
มีความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อพี่น้องเกษตรกร
ถ้าเรายังจะใช้อัตราเดิม
คงไม่คุ้ม และไม่พอค่าใช้จ่ายแน่นอน
ตามที่เพื่อนสมาชิกทุกคนสะท้อนให้เห็น
ว่าต้องมีการปรับปรุงใหม่
ดังนั้นคณะกรรมการจึงได้
ขออนุมัติไปยังกระทรวงการคลัง

ก็ได้ผลสรุปออกมาว่า
นะครับในการเยียวยาครั้งนี้

หลายคนถาม ว่าได้เท่าไหร่ วันนี้แน่นอนแล้วครับ
วัว ที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือน เดิมได้ หนึ่งหมื่นสามพัน
ครั้งนี้นะครับ เราเพิ่มเป็น
เดิม หกพัน ครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน
และครั้งนี้มีวัวที่อายุต่ำกว่าหกเดือนเสียชีวิต สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ ตัว
วัวที่มีอายุเกินกว่า หกเดือนถึงหนึ่งปี นะครับ
เราเพิ่มมาเป็น สองหมื่นสองพัน บาทเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น นะครับ
มีวัวเสียชีวิตทั้งหมด ในรุ่นนี้นะครับ
เดือนถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด ตัว
และมากกว่าหนึ่งปีถึงสองปี นะครับ
อัตราเดิมนะครับ
เพิ่มเป็น สองหมื่นเก้าพัน ฮะ มี วัวเสียชีวิต นะครับ

ส่วนวัวที่มีอายุเกินกว่า สองปีขึ้นไป ปรับเป็นอัตราใหม่นะครับ
เป็นตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท
มีวัวเสียชีวิต เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว
ขอกราบเรียนต่อไปอีกว่า
ส่วน กระบือ นะครับ
ก็อัตราใหม่ก็ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว นะครับ
ดังนั้น ตัวเลข มีวัวเสียชีวิตทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพัน แปดร้อยเก้าสิบสี่ ตัว

คราวนี้ท่านทั้งหลายมีความเป็นห่วงกังวลว่า
โลกนี้มันเริ่มตั้งแต่เดือนมีนา
การเยียวยาครั้งนี้
มีการเยียวยาตั้งแต่เมื่อไหร่

ให้เริ่มบังคับได้ตั้งแต่หนึ่งพินา
ไอ้หนึ่งกันยาที่ผ่านมา

ดังนั้นเป็นการตกลงกันระหว่างกระทรวงเกษตร
และ กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง
ให้ย้อนหลัง ชดเชยช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยฉุกเฉิน
ให้ ย้อนหลังไปถึงวันที่หนึ่งมีนา ที่ผ่านมา

ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ สัตว์เลี้ยงตาย
ทุกกรณี นะครับ ท่านประธานครับ
ท่านจะได้รับการเยียวยาตามอัตราใหม่ทั้งสิ้น
ถามว่าบางคนที่ขึ้นทะเบียนไว้

แล้วถ้าไม่ขึ้นทะเบียนล่ะได้ครับ

ท่านประธานครับผมฤทธิพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานขออนุญาตประท้วงท่านรัฐมนตรีที่กำลังอภิปรายอยู่ครับตามข้อ ยี่สิบเก้า ประกอบข้อ หกสิบเก้า แล้วก็ประกอบข้อ เจ็ดสิบหก นะครับท่านประธานว่า ทางท่านรัฐมนตรีเป็นหนึ่งในทีมเวิร์กนะครับของท่านรัฐมนตรีนะครับกำลังชี้แจงแทนท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับแล้วก็ เริ่มมีการวนเวียนและอาจจะสร้างความเสียหายกับท่านรัฐมนตรีเกษตรได้นะครับ

ผมขออนุญาตอธิบายความแค่หนึ่งนาทีสั้นๆนะครับท่านประธาน
นะครับ ในกรณีเรื่องวัคซีนนะครับท่านประธานเรียนแบบนี้นะครับท่านประธาน
กรณีเรื่องวัคซีนนะครับทางท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ ได้ก็ได้ โปรดกรุณาชี้แจงมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย lumpy skin ไม่ใช่โรคใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ

ท่านนิติพลครับขออย่างนี้นะฮะ ให้ท่านรัฐมนตรีสรุปรีบสรุปชี้แจง
แล้วท่านจะมีอะไรติดใจข้องใจเดี๋ยวท่านลุกขึ้นมาใหม่
ท่านรัฐมนตรีสรุปสรุปหน่อยครับ ก็ กราบ
ขอบคุณนะเพื่อนสมาชิกครับ
การเยียวยาเนี่ยทุกคนเป็นห่วงอยากจะฟัง ว่าเยียวยาได้ไหม
ราคาผมบอกไปแล้วครับอัตราใหม่ นะครับ
คราวนี้ อย่างที่คนเป็นห่วงว่าประกาศออกมาให้เริ่ม
เริ่มต้นที่วันที่หนึ่งมีนาคม คือย้อนไปหกเดือนเลย
เพราะเราพบโรคนี้วันที่ยี่สิบเก้ามีนา
เราก็คิดว่าตอนนั้นยังไม่มีตาย นะฮะ
เราก็กำหนดไปว่าวันที่หนึ่งมีนา ถ้าสัตว์เลี้ยงของท่านตาย
นะครับก็ไปแจ้งปศุสัตว์อำเภอ
ขอกราบเรียนขั้นตอนอย่างนี้ครับ การที่จะได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้
ขอให้ท่าน ผู้เลี้ยง
เกษตรกรไปแจ้งปศุสัตว์อำเภอ ปศุสัตว์อำเภอก็จะรวบรวม
เมื่อท่านไปแจ้งถ้ามีรูปถ่ายได้ดี ถ้าไม่มีก็ให้มีผู้ตัวแทน
เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกหรือ อบต.
เซ็น ยืนยันนะครับ เมื่อ ปศุสัตว์อำเภอรวบรวมได้แล้ว
ก็จะนำเข้ากชผอ คือคณะกรรมการช่วยเหลือภัยพิบัติอำเภอ
พอรวบรวมกันแล้วก็ส่งต่อมาให้กับ
กช ปศุสัตว์จังหวัดครับปศุสัตว์ก็จะรวบรวมทุกอำเภอ
ส่งคณะกรรมการ ช่วยเหลือภัยระดับจังหวัดที่เรียกว่ากชพจ.
เมื่อเสร็จแล้วก็ส่งมายังกรม กรมก็จะดู ถึงความเรียบร้อยทางด้านเอกสาร และตัวเลข
แล้วก็จะส่งมาให้สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตร ซึ่งเขาเรียกว่าเงินทดลอง ราชการ นะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบ ภัย ฉุกเฉิน นะครับ
เงินเรามีพอ ขณะนี้ กราบเรียนว่า ได้มี จังหวัดที่ทำเรียบร้อยแล้วส่งมา เมื่อวาน
นี้นะครับ โดยการ
สี่จังหวัดครับ สี่จังหวัดมี นครพนม
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย วัว สี่ร้อยสิบเก้า ตัว
เป็นเงิน ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน มุกดาหาร
สามร้อยห้าสิบสองราย วัวเสียชีวิตสามร้อยเจ็ดสิบแปดตัว
เป็นเงิน สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพัน กาฬสินธุ์ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ราย
สัตว์เลี้ยงเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตัว เป็นเงิน สิบเจ็ดล้านห้าแสน
หก ห้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน และก็สระแก้ว สองร้อยสิบสี่ ราย
วัวตายสองร้อยสามสิบหก ตัว เป็นเงินสองพันไอ้สองล้านห้าแสน
สองหมื่นแปดพัน รวมแล้วสี่ ไอ้สี่จังหวัดนี้
มีเกษตรกร เสียหาย สองหมื่นไอ้สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกราย
มีวัวเสียชีวิต สองพันแปดร้อย ตัว ขอกราบเรียนว่าเดิมนั้นเราให้อัตรา
รายละสองตัว แต่ครั้งใหม่นี้เราให้รายละห้าตัว
เพราะว่าบางรายก็เสียสามตัวสี่ตัวเพื่อไม่ต้องให้เขาต้องเดือดร้อน
คณะกรรมการก็ขยายจากสองตัวเป็นห้าตัวครับ ส่วนเรื่องวัคซีน
นะครับผมก็กราบเรียน ขั้นตอนอีกเล็กน้อย
เพื่อให้ท่านได้เข้าใจ เมื่อท่านซักถามเราจะได้ตอบให้ตรงกัน
วันนี้วัคซีนมาแล้ว นะครับผมก็ยังไม่ทราบเที่ยวบินนะฮะ
ว่ามาแต่ได้รับแจ้งว่ามาวันนี้ ล็อตแรก นะครับ แล้วก็จะกระจายทันที
ซึ่งมีแผนการฉีดวัคซีนของแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว ก็คาดว่า
สองเดือน ห้าล้านโดสก็คงจะฉีดได้ครบ นะครับ
ก็จะทำให้โรคอุบัติใหม่นี้ ลัมปี้สกิน คงจะหยุดได้ครับ
ขอกราบเรียนท่านประธาน ท่านนิติพล ใช้สิทธิ์ตามข้อสามสิบได้ครับ

สั้นๆแค่หนึ่งนาทีครับนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อจาก
พรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ
ที่พูดถึงกรณีเรื่องวัคซีนผมมีข้อติดใจสงสัยอยู่นิดเดียวนะครับ
เพราะว่าทางกรมประสุทธิ์เองนะครับได้มีการเลื่อนนะครับ
การประชุมเกี่ยวการพิจารณาการนำเข้าวัคซีนของบริษัทเอกชนนะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสองกันยายนหกสี่นะครับ ไม่มีการประชุมอีกเลย
จนกระทั่งวันนี้เช้านี้ครับนัดประชุมพร้อมกับบอกว่าจะมีวัคซีนเข้ามาแล้ววันนี้
นะครับผมก็เกือบจะดีใจแล้วครับแต่มีติดข้อสงสัยอยู่นิดเดียวครับ
ที่นำเข้ามาคือวัคซีนอะไรครับท่านประธานนะครับ
ก็ต้องให้ความชัดเจนด้วยนะครับว่าวัคซีนคืออะไรนะครับ
วัคซีนยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ครับผมนะครับ
ก้าวไกลเราตัดสินใจที่จะไม่อภิปรายในการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจครั้งนี้เลือกจะใช้ตั้งแต่งบประมาณวาระสอง
นะครับมันมีแล้วมันมีข้อน่าสังเกตตรงแบบนี้
ครับ งบประมาณจากงบกลางนะครับหกร้อยแปดสิบสี่ล้านบาท
ที่อนุมัติซื้อไปนะครับนั้นอนุมัติเทียบเคียงกับ
ราคาของวัคซีนที่เอามาฉีดในล็อตแรกและล็อตที่สองนะครับ
ตกโดสละ สี่สิบห้า บาทครับ
แล้วล็อตนี้ผมแว่วมานะครับ ว่าราคาที่คุยกันเนี่ย
ถ้าสั่งหนึ่งแสนโดสเนี่ย ได้ราคาประมาณยี่สิบแปดบาท
เผลอๆมันถูกกว่านั้นอีกครับ แล้วถ้าสมมุติว่าสั่งเข้ามาล็อตนี้
ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกับยี่ห้อที่ฉีดไปแล้วในล็อตที่หนึ่ง
กับล็อตที่สองนะครับ แสดงว่าวัคซีนต้องได้มากกว่า
ห้า ล้านโดสนะครับ ขอความกระจ่างขอความชัดเจน
ในประเด็นนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีประภัตรครับ ขอบคุณนะเพื่อนสมาชิกที่เป็นห่วง
ผมรู้สึกเหมือนกับท่านเหมือนกันครับ ว่าวัคซีนชุดเนี้ย
มาจากบริษัทเดียวกันหรือเปล่า
เพราะ เราให้ยืนยันทั้งห้าล้านโดส ดังนั้นในการ ซื้อครั้งนี้
บริษัทเดียวครับยี่ห้อเดียว แล้วต่ำกว่าราคากลางที่ตั้งเอาไว้
หนึ่งเหรียญ ยี่สิบเซนต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ก็ประมูลได้เนี่ยประมาณแปดสิบเอ็ดหรือแปดสิบเจ็ดเซน
นะครับส่วนเงินเนี่ยต้องเปิดไปตาม แอล ซี ที่เขายืนยันครับ
เงินยังมีเหลือ นะฮะเหลือหลายสิบล้านแต่ยังไม่ได้ใช้
เปิดตาม แอล ซี ที่เขาประมูลได้ครับดังนั้นวัคซีนจึงต้องมา

ครับต่อไปท่าน

จะใช้ เวลาของฝ่ายค้านสิบห้านาทีนะครับ

ท่านทวีขออภัยนะครับ ผมลืมไปท่านรัฐมนตรี
ศักดิ์สยามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
การคมนาคมจะขอตอบก่อนนะครับ ขออนุญาตท่านท่าน
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับ คือ
ผมกับท่านทวีเนี่ยได้อภิปรายเรื่องยางพารา นะครับ
เดี๋ยวถ้าท่านศักดิ์สยามตอบก็ยางพารามก็จะข้ามไป
เอาท่านต่อเลยกันท่านต่อเลยเอาเรื่องยางพาราต่อเนื่องเลยครับ
ครับ ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ที่ท่าน ศักดิ์สยามขอแป๊บนะครับ
ผมพิเชษเชื้อเมืองพานนะครับสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
เกษตรได้มาตอบนะครับ คือ ผมคิดว่า รูปภาพที่ท่านเอามา
ออกเนี่ยนะครับว่ายางเสื่อมคุณภาพนะครับโอ้โห
แบบว่าใช้การไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ท่านรัฐมนตรีถูกหลอกนะครับ
ถูกหลอก ท่านรัฐมนตรีได้เข้าไปตรวจโกดังบ้างหรือไม่
เข้าไปดูในโกดังบ้างไหม นะครับถ้ายางเสื่อมขนาดนี้นะครับ
จะต้องมีคนรับผิดชอบครับ บริษัทประกันการเสื่อมของยางก็มีอยู่แล้ว
โกดังที่เก็บยางก็ต้องรับผิดชอบเพราะเช่าโกดังอยู่
ดังนั้นถ้าโกดังไม่รับผิดชอบประกันไม่รับผิดชอบ
เจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยต้องรับผิดชอบ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยครับ
สองโครงการนี้ใช้ค่าบริหารจัดการ สองพัน ล้านครับ ใช้เงิน สองพัน ล้านเพื่อบริหารจัดการยางในสต็อกนี้
แต่ทำให้เกิดยางเสื่อมคุณภาพอย่างที่ท่านรัฐมนตรีเอาเอามาโชว์เนี่ย ผมคิดว่าต้องมีคนรับผิดชอบ
นะครับ ด้วยความปรารถนาดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
นี่รักกันนะครับ ท่านรีบไปตั้งกรรมการสอบซะ นะครับท่านต้องสอบสวนสิครับ
ท่านอย่าปกป้องเขาเลยครับ อย่าปกป้องเด็ดขาดกับการยางแห่งประเทศไทย
ท่านต้องตั้งกรรมการในกระทรวงเกษตรขึ้นมาสอบสวน ท่านประธานครับ
เอาง่ายๆว่า เอาหลักเกณฑ์อะไรมาพิจารณาความเสื่อมของยาง
ทั้งบริษัทอิสระที่มาประเมินราคา บริษัทอินเตอร์เทคเนี่ย
เอาหลักการอะไรมา ประเมินความเสื่อมของยางถึงได้ สามสิบสามบาทจุดหนึ่งต่อกิโลกรัม
แล้วศูนย์บริการ ทดสอบยางพารา ภาคใต้เนี่ย ไปทดสอบคุณภาพได้ สามสิบเจ็ดบาทจุดศูนย์หนึ่งสตางค์เนี่ย

ขอข้อมูลให้ผมหน่อยได้ไหมครับท่านรัฐมนตรี หลักเกณฑ์ในการคำนวณค่าเสื่อมนี้
จากหกสิบบาทเนี่ย ยางแท่งลมควัน ยางแท่งนะครับ
แล้วเป็นยางลมควันเนี่ย คือยางที่มีคุณภาพดีมาก
ไม่มีโอกาสเสื่อมสภาพง่ายๆหรอกครับ ผมก็ได้เสนอรูปภาพไปแล้ว
ไปแอบถ่ายมาแล้ว แล้วท่านเอาเอารูปอะไรมาโชว์ครับ
ท่านถูกหลอกแล้ว กลับไปดูดีๆนะครับ อย่าปกป้อง
แล้วต้องตั้งกรรมการสอบเพื่อความชัดเจนเบื้องต้น
ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยผมเสียใจด้วยนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านสกุณา สักถามเชิญครับ ค่ะขอดิฉันสกุณาสารนันท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยนะคะ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิง อ่าเพื่อให้ข้อมูลแล้วก็อ่า
ส่งคำถามเพิ่มเติมนะคะ ในประเด็นแรกนะคะ
ก็คือในเรื่องของการเยียวยานะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์นะคะ
ที่มาให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะคะแต่จริงๆแล้วมันจะมีประเด็นเมื่อวาน
อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือว่ามีความชัดเจนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
เงินเยียวยาที่รัฐจัดสรรให้แม้ว่าจะเพิ่มขึ้นในเลสใหม่นะคะ
มันก็ยังเป็นเพียงเศษความเสียหายจริงตามที่ได้ชี้แจงไป
เนื่องจากว่ามันมีการสูญเสียในเรื่องของการเสีย ในเรื่องของเติบโตช้านะคะ
เสีย คุณสมบัติในด้านอื่นอย่างเช่นเป็นหมันเป็นต้นนะคะ
ดังนั้นที่ฉันจึงอยากจะสอบถามไปยังทางท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะว่า
ทางรัฐบาลจะมีการเยียวยาในส่วนนี้อย่างไรนะคะในประเด็นที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือวันนี้นะคะก็มีงบประมาณจากทางอบตบ้างเทศบาลบ้าง
ได้ชดเชยนะคะเยียวยาไปบางส่วนแต่มันอยู่ในเลทเดิมนั่นก็คืออย่าง หกพัน บาทต่อตัว
ซึ่งได้จ่ายไปแล้วอย่างนี้ แล้วเกษตรกรกลุ่มนี้จะได้รับในเลสใหม่
หรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้คือในประเด็นของการเยียวยา
ที่สองก็คือในเรื่องของวัคซีนนะคะวัคซีนมาช้าค่ะ
อย่างที่ที่ฉันได้บอกว่า วัวตายค่อยจ่ายวัคซีนอันนั้นเป็นจริง
และเมื่อวานก็ได้ โชว์ภาพนะคะว่าการการตายเนี่ย
การป่วยมันกระจายไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยแล้ว ในช่วงเดือนอ่า
เดือนมิถุนานะคะที่สกลนครก็มี ข้อข้ออ้างจากกรมปศุสัตว์
ว่าไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เนื่องจากว่ามันเกิดการแพร่เชื้อเต็มพื้นที่
วันนี้ก็เลยอยากจะให้ไปดูว่าจะใช้วัคซีนห้าล้านโดสนี่อย่างไรนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ดิฉันคาดหวังมากกว่าที่จะมาตอบเรื่องเยียวยา
แล้วก็เรื่องการนำวัคซีนลงไปนั่นก็คือการที่จะวางแผนในการป้องกัน
ในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกเมื่อเกิดโรคระบาดแล้ว
ก็มาไม่ทันยาก็ขาดตลาดท่านมีวิสัยทัศน์แล้วก็มีแผนที่จะ
ดูแลเรื่องนี้อย่างไร และวันนี้ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือมีการแพร่ระบาดของโรค
อหิวาในหมู่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้
เพราะฉะนั้นการควบคุมโรคให้ทันเหตุการณ์เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะคะ
ที่ดิฉันได้พยายามย้ำก็อยากทราบว่าวิสัยทัศน์ในการที่จะทำ
การจัดหาวัคซีนให้เป็นระบบเราแปลกใจไหมคะ
ว่าทำไมเราต้องไปรับวัคซีนจากเวียดนามแม้แต่กระทั่งจากลาว
ถ้าไปถามย้อนดูไม่มีเกษตรกร
คนไหนได้ฉีดวัคซีนฟรีเลยนะคะที่จังหวัดสกลนคร
ไม่มีเลยค่ะท่านค่ะขอบคุณมาขอบคุณค่ะ
ท่าน จะท่านชูวิทย์จะ ใช้สิทธิ์เหรอครับตะกี้นี้
จะสักถามไหมครับ เห็นส่งรายชื่อมา

ท่านท่านประธานที่เคารพครับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
ก็ต่อประเด็นต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้ให้ความกระจ่าง
กับพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงประสุทธิ์
ว่าโคที่เสียชีวิตในภัยพิบัตินี้
จะได้เงินชดเชยรายตัวเท่าไหร่จากตารางเดิม
แล้วก็เปลี่ยนตารางใหม่จากที่ผมได้เคยขอท่านรัฐมนตรีไว้ว่า
ราคาวัวมันเปลี่ยนแปลงแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอยากฝากท่านครับว่า
วันนี้วัวเจ็ดล้านตัว ป่วยประมาณเจ็ดแสนตัว
ตายประมาณห้าหมื่นตัวเนี่ยเจ็ดแสนตัวเนี่ยก็จะขอท่านว่า
ให้ชดเชยเยียวยาค่ารักษาพยาบาลที่พี่น้องได้ดูแลอยู่เนี่ย
อย่างน้อยนี่ตัวหนึ่งนี่ห้าร้อยบาทได้ไหมครับ
เพื่อจะเยียวยาในการรักษาพยาบาลที่ชาวบ้านเนี่ย
ได้ดูแลวัวตัวเองไม่ให้เสียชีวิต ไม่ใช่ว่าตายแล้วได้สตังค์นะครับ
เพราะวัวคือชีวิต ขอขอตรงนี้นะครับให้พี่น้องเกษตรกร
เพราะในขณะนี้เนี่ย สิ้นเนื้อประดาตัวในในการที่จะ ดูแลรักษาวัวครับ
วัวเกิดภัยพิบัติรอบนี้ก็ฝากท่านครับว่า จะขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ขอให้
ชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ครับเชิญครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกร
แล้วก็เรื่องวัคซีนอย่างนี้ครับ เรา จะไม่ซื้อต่อไปแล้ว
กรมปศุสัตว์ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้คิด วัคซีนนี้ สำเร็จภายในอีกหกสิบวันข้างหน้าใช้การได้ครับ
อันนี้คิดว่าหลังจากเราได้ห้าล้านโดสแล้ว เราจะมีวัคซีนเป็นของตนเองแล้ว
ประการที่สอง วัวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เราได้ทำเรื่องยกเว้นให้แล้ว
ได้ครับได้รับการชดเชย เหมือนกับวัวที่ขึ้นทะเบียน
เพราะบางคนอยู่ไกล ไม่สามารถมาขึ้นทะเบียนได้ เราให้
สิ่งที่ท่านถามอีกว่าที่ได้รับเงินจากอบตไปแล้ว
เราทบทวนให้ใหม่หมดเลยครับ ได้ตามอัตราใหม่ทุกคน
เราเห็นใจ ส่วนประการสุดท้ายที่ท่าน กุยฝากไปเป็นเรื่องที่ผมเห็นด้วย
ในการเยียวยา ที่เขา เจ็บป่วย นะครับ ขอเยียวยาสักห้าร้อยบาท

เราคิดอยู่แล้วครับว่าจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้ไปซับซ้อน กับอบตอบจ ที่เขาช่วยไปแล้ว
ดังนั้นตรงนี้แหละครับเพื่อเป็น ข้อที่เรากำลังดำเนินการอยู่
ว่าไม่ให้ซับซ้อนเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์นั้น
เป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะเยียวยาเขาเงินไม่ได้มากเลย
แสนตัวคูณด้วยห้าร้อยเพิ่งสามร้อยล้าน นะครับผมจะพยายามทำให้นะ
แต่ยังตอบไม่ได้วันนี้ว่าจะออกแบบอย่างไร